นักศึกษามหาวิทยาลัยชื่อดังชั้นปีสาม

แล้วก็ถูกรุ่นพี่ชั้นปีสี่เนี่ย

โอ้โหจนเกิดอาการชักนะฮะ
แล้วก็ไม่ยอมพาไปส่งโรงพยาบาลด้วย

เจอรุ่นพี่ดักทำร้ายร่างกาย

ที่รุ่นน้องเนี่ยโอ้โหชักตาตั้งเลยเพราะดื่มเหล้าขาวเข้าไปนะฮะ กูเดินไปหาคนที่ย้อมผมกูถามว่ามึงไม่อ่านโน้ตบ้างเหรอ เพื่อนมากี่ครั้งเพื่อนมาคนเดียวเพื่อนมาครั้งเดียวผม
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นสองคลิปลักษณะเหมือนแอบถ่ายนะฮะ
เห็นสภาพของน้องนักศึกษาชั้นปีที่๓

ซึ่งจัดขึ้นโดยรุ่นพี่ปีสี่นะครับ
ในคลิปจะเห็นว่ามีน้องนักศึกษาสองคน

สภาพโอ้โหหมดแรงอาการไม่ค่อยสู้ดีนักนะฮะ

รุ่นพี่ปีสี่คือบังคับให้รุ่นน้องเนี่ย

คุณบางคนเนี่ยดื่มไม่เป็น เออบางคนดื่มไม่ได้เลยนะฮะจน มีน้องคนหนึ่งเกิดอาการชักฮะแต่รุ่นพี่ก็ไม่ยอมไปส่งโรงพยาบาลไม่ยอมให้กินยาพอแฟนของน้องจะ คุณบางคนแพ้แอลกอฮอล์ไงเออ
ก็ถูกรุ่นพี่กันเอาไว้และสุดท้ายก็เอาตัวน้องที่มีอาการชักออกไปโรงพยาบาล
แต่น้องเนี่ยโอ้โหคุณก็อาการหนักนะ
เพราะไปถึงโรงพยาบาลตั้งตีสามแล้วนะฮะ
เรื่องนี้เนี่ยน้องที่มีอาการนะครับ
แล้วก็เพื่อนบางคนได้เข้าไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว
ก็ถูกทางอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเรียกเข้าไปคุยนะ
ประมาณว่าอย่าไปแจ้งความเลย
เพราะถ้าไปแจ้งความเดี๋ยวจะอยู่ลำบากอีก
ถ้ารุ่นพี่เขากลับมาทำร้ายอีกจะทำยังไง

แต่คลิปนี้มันแชร์ว่าในโลกโซเชียลแล้ว
รับน้องสร้างสรรค์ระดับมหาการได้โพสต์เอาไว้
ประกาศขอความช่วยเหลือจากทนายอาสาที่ไม่คิดเงินเลย
มาช่วยทำคดีให้น้องนักศึกษาที่ถูกรุ่นพี่ทำร้ายด้วยนะ
ทั้งทำร้ายทั้งบังคับแบบนี้นะครับ
เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากโซตัส
โซตัสกันแล้วรับน้องกันแล้วมีการทำร้ายร่างกาย
สาขาวิชาของนักศึกษาก็พยายามหาทางกดดันทุกอย่าง
เพื่อให้น้องที่โดนทำร้ายไม่เอาเรื่องทั้งสิ้นกับรุ่นพี่นะครับ

จนกระทั่งได้คุยกับน้องนักศึกษาสองคนคุณ
อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดัง
เล่าให้ฟังบอกว่าถูกรุ่นพี่ปีสี่คณะเดียวกันนี่แหละ
ขับรถจักรยานยนต์มาดักต่อยเลยนะ
ขณะที่เขาเองกำลังขับรถจักรยานยนต์กลับหอพัก
เขาเองตาขวาบวมปูดเลยนะฮะ

ที่ผมแล้วก็เพื่อนขอถอนตัวไม่รับน้อง

แล้วก็ปลุกขึ้นมาตอนตีสามตีสี่นะคุณนะ
เพื่อนไม่ไหวเกิดอาการชักนะครับ
ส่วนน้องนักศึกษาอีกคนบอกว่าวันเกิดเหตุนะ
รุ่นพี่นะคุณนะ นึกอยากจะปลุกใครเมื่อไหร่ก็ปลุก โอ้โห

ให้รุ่นน้องกินเหล้าตอนตีสี่นะคุณ
และบังคับให้รุ่นน้องซ่อมซ่อมทำอะไรบ้าง
ลุกนั่งนั่งปั่นจิ้งหรีดวิดพื้นบา

หลายครั้งที่รุ่นน้องถึงกลับเป็นลมล้มพับนะครับ
ก็คือสาเหตุนี่มาจากอะไรพอทราบไหม

ลูกรับน้องนี่เป็นยังไง วันนั้น
เรื่องรับน้องทั้งหมดเหรอคะ
ก็มีเข้าไปก็มีเรียกไปนั่งวาร์คค่ะไปวาร์ค
เรียกเข้าไปวักมีให้ลุกนั่งร้อยกว่าทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
เข้าไปแล้วก็สั่งค่ะแบบซ่อมสั่งซ่อมล้อยกอะไรอย่างนี้ค่ะ
เห็นว่าจนเกิดมีการเป็นลมใช่ค่ะคือเราป่ะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นคนที่ยังเอารุ่นอยู่ตอนนี้ค่ะ

แล้วก็มีมีเรียกไปทุ่งตอนตีสี่อย่างนี้ค่ะ

แล้วก็มีเรียกเขาอยากเรียกใครก็เรียกให้ลุกขึ้นกินเหล้าขาว
เขาก็แบบขี่ขี่มาตีข้างแล้วมึงบอกมึงจอดดิ
ผมผมก็บอกเอาอะไรครับเขาบอกมึงมีปัญหานักเหรอ
แล้วเขาบอกขี่ขี่ตรงไปมึงขี่ตรงไปเรื่อย
บอกให้ตรงไปไงผมก็ตรงไปเพราะว่ารถผมโดนเจาะยางขี่หนีก็ไม่ได้

ครับแล้วก็ตีตีไปเรื่อยจนแบบมุมอับที่สุด
เลี้ยวเข้าไปตรงซอยตันแล้วเขาก็มึงจอดดิผมก็จอดจอดไม่ทันอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้พูดอะไรสักคำครับมีปัญหาแล้วบอกแล้วต่อยเลยครับ โอ้โหเนี่ยคุณ

ล่าสุดเราสอบถามไปทางมหาวิทยาลัยที่เกิดเรื่องในพื้นที่ปฐุม
เขามีการออกหนังสือชี้แจงในเบื้องต้นนะ
ว่าให้คณะให้ภาควิชาแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงนักศึกษาที่เกี่ยวข้องแล้ว
แล้วเขาอ้างว่าสาเหตุหลักไม่ได้เกิดขึ้นจากการรับน้อง
แต่มหาวิทยาลัยจำเป็นให้ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะครับ
แต่ว่าจริงแล้วแนวปฏิบัติของทางมหาวิทยาลัย
ในการที่จะให้จัดกิจกรรมดูแลน้องแบบสร้างสรรค์ก็มีคุณ
คือต้องปฏิบัติตามประกาศของมหาวิทยาลัยอย่างเคร่งครัด
ทั้งเรื่องของการรับน้องหรือการประชุมเชียร์คุณ
ซึ่งจริงมหาวิทยาลัยไม่มีนโยบายให้เกิดความรุนแรง
ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลทั้งทางร่างกายและจิตใจต่อน้องใหม่
กรณีเคสนี้ลุกขึ้นมาตีสามตีสี่ปลุกขึ้นมาแบบนี้
กินเหล้าขาวจนชักตาตั้งแบบนี้

อันนี้ต้องตรวจสอบเลยจะเอาผิดกันยังไงนะ

จริงมันควรจะหมดไปจากสังคมไทยได้แล้ว
ถ้าเกิดว่ารุ่นพี่เคยถูกทำแบบนี้มารู้สึกไม่ชอบ
ไม่ต้องส่งต่อมรดกแบบนี้ให้รุ่นน้องต่อไปนะ
นะฮะคอยดูแลรุ่นน้องให้เขาประทับใจมันก็ดีนะ